สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
คือมันสืบเนื่องมาจากการเสียชีวิตของหมอกระต่ายที่เธอถูกชนนะฮะ
บนทางม้าลายคราวนี้เนี่ยความรู้สึกมันมาส่งมาที่นี่ฮะ
คือตอนนี้เนี่ยหน้าโรงเรียนสาธิตของวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
คือเขากำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าอะไรกันอยู่ใช่ไหม
ปรากฏว่าเขาจะใช้สะพานลอยเนี่ย

แล้วจะให้ลูกฉันมาเดินข้ามบนทางม้าลายเนี่ยจะปลอดภัยใช่ไหม

โพสต์ภาพลงในกลุ่มสะพานใหม่
ข้อความบอกว่าสะพานลอยหน้าโรงเรียนสาธิตวัดพระศรี
ที่นักเรียนใช้ข้ามเป็นประจำกำลังจะถูกยุบ
และเหลือแค่ทางม้าลายอันตรายมากรถก็เยอะ
พร้อมทั้งเรียกร้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ
ไม่ต้องยกเลิกการใช้สะพานลอยได้ไหม
เพราะไม่อยากให้เกิดข่าวเศร้ากับนักเรียนหรือผู้ปกครอง
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปเลยครับไปที่หน้าโรงเรียนสาธิตวัดพระศรีบางเขนเนี่ยนะฮะ
ไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่เขาใช้สะพานลอยอยู่เป็นประจำ
ซึ่งส่วนใหญ่บอกว่าโอ๊ยเอาไว้ได้ไหมอะ
บอกกรทมเอาไว้ได้ไหมอย่ามารื้อได้ไหม
เดี๋ยวจะใช้ทางม้าลายอย่างเดียวมันจะไม่ปลอดภัย
นะเนื่องจากตรงนี้เนี่ยรถแล่นเร็วรถเล็กรถใหญ่มีหมดตรงนี้นะฮะและถนนกว้าง
แล้วชั่วโมงเร่งด่วนเช้าเย็นเนี่ยนะจะมีนักเรียน
คนทำงานที่ต้องใช้เส้นทางนี้เนี่ยจึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เปลี่ยนความคิดได้ไหมที่จะลื้อสะพานลอยอันนี้นะ
ถ้าพูดกันจริงเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย
โอ้โห ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงบนทางม้าลายว่างั้นเถอะ
รอยนี่น่าจะคงเอาไว้อยู่ครับ

คนสัญจรคนเฒ่าคนแก่ก็เยอะ
โรงเรียนหรือว่าการเดินทางมันไม่สะดวก
ครั้งก็แบบทางม้าลายก็ไม่ปลอดภัยค่ะ

ผมว่าทางม้าลายมันยังไม่ปลอดภัยพอ
ปกติเส้นทางนี้เด็กก็ใช้ใช้เยอะไหม
ใช้เยอะครับเด็กจากสาธิตก็ข้าม

ใช่ครับ สะพานลอยนี่น่า
ทีมข่าวโทรไปสอบถามที่การรถไฟสุด
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย

การลื้อถอนสะพานลอยตรงนี้
เพื่อหลบนะฮะแนวท้องคานของรถไฟฟ้า
ก็จะสร้างสะพานลอยให้ใหม่ตรงที่เดิมเลย

ถ้าอย่างนั้นก็ระหว่างที่ยกเลิกไป

ส่งคนมาดูแลความปลอดภัยหน่อยแล้วกัน
ขอความมั่นใจให้คนข้ามถนนหน่อย

ไม่ใช่เขตชุมชนอย่างเดียวมันเป็นโรงเรียนด้วย

ฮะ มอเตอร์ไซค์บางคันรถเก๋งบางคัน นะคะ

ใช่ต้องยอมรับว่าทางม้าลายมันไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะคะ